มีแฟนข่าวคนไหนเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้หรือเปล่า

อย่าไปพลาดเด็ดขาดคือเรื่องของเสื้อผ้า
เอาทำไมล่ะมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ต้องรู้ไว้เลยครับ
กกตเขาย้ำเตือนว่าผู้ไปใช้สิทธิอย่าเลยนะอย่าได้แสดงหรือเผลอไปโชว์สัญลักษณ์หรือสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใดๆที่มีโลโก้พรรค
เพราะมีโทษครับอาจจะทำให้คุณถูกตัดสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในปีนี้เลยก็ได้ครับ
แนะนำเลยนะหลีกเลี่ยงสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีโลโก้หรือสัญลักษณ์พรรคการเมืองหรือผู้ลงสมัครตั้งแต่หกโมงเย็นของวันก่อนเลือกตั้งหนึ่งวัน
เพราะมันอาจจะไปเข้าข่ายโฆษณาหาเสียงผิดกฎหมายได้ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
และในวันเลือกตั้งจริง สิบสี่ พฤษภาก็ใช้ข้อห้ามนี้เหมือนกันนะครับ
ส่วนกรณีปัญหาระหว่างพ่อค้าแม่ค้าและไวยาวัจกรวัดพระธาตุพนมจนมีประกาศปิดวัดหนึ่งเดือนหลังจากที่ทางวัดพระธาตุพนมเตรียมพร้อมเสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลกต้องจัดระเบียบวัดและจัดให้พ่อค้าแม่ค้าหน้าวัดขยับออกจากพื้นที่ไปขายในที่วัดที่ที่จัดให้แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ยอมและมีการแจ้งความสั่งปิด
การท่องเที่ยวเอาไว้ดังนั้นใครจะไปเที่ยววัดพระธาตุพนมไปได้ตามปกตินะครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนกันเลยครับช่วงอากาศร้อน
ใช้ไฟฟ้าเพิ่มค่าไฟแพงหลายคนก็อยากจะหาวิธีลดค่าไฟกัน
แต่ต้องพึงระวังไว้หน่อยครับเพราะว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพเตือนว่า
ให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะมาฉวยโอกาสอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กกพ.
ขอเข้าไปดูอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านของคุณหน่อย แล้วจะขอ add ไลน์นะ add ไลน์คุณ
เพื่อประสานงานจะไปหลอกเชื่อมโยงช่องทางสื่อสารครับ
อาจจะมีการขอรหัสหรือไปฝังไวรัสไว้ในเครื่องโทรศัพท์
เพื่อใช้โอนเงินออกจากบัญชีในภายหลังด้วยกกพยืนยันว่าไม่เคยมีการ
สั่งเจ้าหน้าที่ให้โทรติดต่อไปช่วยแก้ปัญหาค่าไฟแพง
ถ้าหากใครที่ได้รับการติดต่อเชื่อได้เลยว่าแก๊งมิจฉาชีพแน่ครับ
หรือถ้าคุณสงสัยก็มีเบอร์โทรด้วยนะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
แล้วก็ต่อแปดเจ็ดเจ็ดหรือแปดแปดหนึ่งในเวลาราชการโทรไปสอบถามได้ครับ